ค่ะเพิ่งจะครบรอบวันแต่งงานหนึ่งปีหมาดเลย
ถือว่าแบบเป็นคู่รักข้าวใหม่ปลามันหวานเลยนะ

เมื่อวานเนี่ยเขาไปออกงานอีเวนต์คู่กันใช่ไหม

เป็นไงบ้างจ๊ะชีวิตเธอเปลี่ยนแปลงไปไหม
แพทย์กับพี่แดนเนี่ยนะบอกว่า
คือแทบจะไม่มีเรื่องอะไรให้ต้องปรับกันแล้วค่ะ
ใช้ความเข้าใจซึ่งกันและกันในการประคองความสัมพันธ์กันไป
อะไรที่แบบเขาบอกว่าอะไรที่ไม่ได้เห็น

หลังจากแต่งงานกันไปนะคุณผู้ชมมันได้เห็นกันแหละ
ทุกมุมที่คนอื่นไม่เห็นเข้าใจกันในทุกเรื่อง
ใช้ชีวิตทั้งคู่ก็คือถือคติให้เหมือนกับซีรีส์

คือให้มีทั้งความสุขความหวานปนฮาค่ะ
ทำให้ชีวิตมันมีความสุขแฮปปี้ในทุกวัน
แล้วก็ชมด้วยนะว่าเออภรรยาเรานี่นะเป็นแม่ศรีเรือน
เดี๋ยวนี้แพตตี้ทำกับข้าวเก่งมาก

ส่วนอีกเรื่องหนึ่งทำกับข้าวเก่งแล้ว

แพทย์อยู่ในช่วงของการเพิ่มน้ำหนักอยู่ค่ะคุณผู้ชม
หลายคนบอกว่าจะไหวเหรอตัวแค่นี้
บอกว่าพี่หนูน้ำหนักขึ้นมาสามกิโลแล้วนะคะ

คือน้องเขาก็ตัวเล็กสมส่วนเขาแหละนะ
อันนี้เป็นคำแนะนำจากทางคุณหมอว่าให้เพิ่มน้ำหนักหน่อย
ตอนนี้ทั้งสองคนก็ปรึกษาเรื่องการมีน้องกันอยู่
ส่วนทางพี่แดนเองก็มั่นใจในเรื่องของความพร้อม
จะมาปีนี้หรือปีหน้าก็พร้อมเสมอ
เดี๋ยวไปฟังเสียงคู่รักสุดหวานคู่นี้กันหน่อยจ้า
เมล็ดแอปริคอตด้วย
ปีหน้าเลยไหมครับปีหน้าปีมังกรปีงูใหญ่อะไรอย่างนี้ มาเลย

มาเลย ยังไม่ได้เคยดูฤกษ์ขนาดนั้นค่ะใช่
แต่ก็มีหลายคนเชียร์ว่าปีหน้าเลย

ว่าโอเคครับ เราแข็งแรงดี หมอบอก วิ่งดีค่ะ

บอกเป็นทีมชาติเลย โอลิมปิก

ได้หมดค่ะ ไง
ชายหญิงก็ได้เพราะว่าของคุณพ่อเนี่ยวิ่งดี
รู้เลยว่าแข็งแรงแน่นอน
รอลุ้นได้เลยตอนนี้กำลังปั๊มเบบีอยู่ในช่วงฮันนิมูล